คุณผู้ชมครับผ่านไปแล้ว หก วันกับสถานการณ์การสู้รบดุเดือด
แล้ววันนี้เองเราก็จะเห็นว่าตัวเลขไม่ว่าจะเป็นคนตายคนเจ็บ
คนที่ถูกจับเป็นตัวประกันนั้นก็เพิ่มขึ้น
เดี๋ยวจะมีตัวเลขขึ้นที่มุมจอด้านล่าง

คนที่จะขอกลับประเทศไทยตัวเลขก็เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ
กือบเกือบ หกพัน คนแล้วนะครับมิ้นคุณผู้ชมครับ

ชุดแรกแรกเลยที่ออกมาว่ามีคนไทยถูกจับเป็นตัวประกันใช่ไหมคะ
วันที่เรานั่งอ่านข่าวกันโต๊ะนี้เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
และมีเหตุการณ์ความไม่สงบการสู้รบเกิดขึ้นแล้วบอกว่า
คนไทยจำนวนหนึ่งโดนจับตัวไปเป็นตัวประกัน

คนไทยกลุ่มนี้โดนจับไปเป็นตัวประกันโดยกลุ่มฮามาส

จำนวนคนไทยที่ถูกจับไปเป็นตัวประกัน
วันนี้ก็มีข้อมูลว่ามีจำนวนเพิ่มขึ้นมาเป็นสิบหกคนนะฮะ
ข้อมูลล่าสุด สิบหก คนนี้ประกอบไปด้วยนายณัฐพรอ่อนแก้ว นายอนุชาอ่างแก้วครับ
นายพงธร นายคมกริชชมบัว นายเกียรติศักดิ์พาธี
นายมณีจิราชาติ นางสาวนัทถาวรีมูลกัน
นายภัยบูลรัตนิน นายสนทยาอัครศรี
นี่เป็นข้อมูลในเบื้องต้นนะครับมีประมาณสิบสองรายชื่อ
บางคนเนี่ยมีแต่ชื่อยังไม่รู้นามสกุล ค่ะ
ส่วนอีกสี่คนยังไม่ทราบชื่อไม่ทราบนามสกุลครับ
รวมแล้วตอนนี้เนี่ยนะฮะ คนไทยถูกจับเป็นตัวประกันจากเหตุการณ์การสู้รบสงครามที่อิสราเอลเนี่ย
กับกลุ่มฮามาสทั้งหมด สิบหก คนยังไม่รู้ชะตากรรม
ก็ได้แต่วาดหวังภาวนาให้ทุกคนปลอดภัยขอให้ได้ถูกช่วยเหลือโดยเร็ว

เราส่งทีมข่าวไปที่บ้านของนายนัทพรอ่อนแก้วหรือว่านายตั้มครับ
ครอบครัวบอกว่าลูกเนี่ยเขาอยากจะสร้างฐานะให้กับครอบครัว
เดินไม่เหมือนปกติแล้วอะ ก็เลยเลือกไปทำงานที่อิสราเอล
ไปทำอยู่ได้ประมาณสักเกือบเกือบสองปีแล้ว ต้องเป็นเสาหลักของบ้านไปโดยปริยายครับเนี่ยฮะ ในตั้มก็คือผู้ชายด้านขวาภาพนิ่งนะฮะยืนกอดอกอยู่ในแปลงผัก ปกติเนี่ยลูกจะโทรมาหาแม่ผ่านแชท
เฟซบุ๊กทุกวันแต่หลังจากมีข่าวว่าถูกจับตัวเป็นตัวประกัน มินและคุณผู้ชมครับ
แม่บอกเลยว่าไม่รู้ลูกแม่เป็นตายร้ายดียังไง ให้สัมภาษณ์ไปแม่ก็ คือจิตใจไม่อยู่ อืม
กับเนื้อกับตัว บางช่วงแม่ก็ก้มหน้าร้องไห้เลยนะ เป็นห่วงลูกมากๆฮะ ครอบครัว
พยายามเข้มแข็ง แล้วอยากวิงวอนขอเจ้าหน้าที่รัฐหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสิ่งศักดิ์สิทธิ์
องค์พระธาตุพนมเพราะว่าก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองนครพนมนะฮะ
ให้ช่วยคุ้มครองดูแลขอให้ลูกแม่เนี่ยปลอดภัยครับ
กระท่าแต่ข้าวเพิ่นส่งมา
โทรศัพท์เขาก็ได้
อยากบอกอะไรลูกแม่ถ้าอยากได้ พูดกะ
แม่ บอกลูกมาแล้วลูกแม่ เครื่องนี้ที่อยู่ห้องกับเครื่องที่ติด แล้วก็แบตยังบ่เบิดอีกตอน แม่คือฮอดหลายนะ
แต่แม่ก็สิเข้มแข็ง แม่สิบ่ให้แม่สิบ่หยัง แม่สิท่า หามกลับมา เพิ่นถือหลวงปู่อ้วนไปกับองค์พระธาตุพนมที่โตไปค่ะก็วอนเพิ่นนั่นแหละหลวงปู่อ้วนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายแหละก็ปกปักรักษาให้ลูกให้ปลอดภัยกลับมาหาแม่
ขณะที่ครอบครัวนายนิติกรแทร่ว่างอายุ ยี่สิบหก ปีครับ
หนุ่มชาวมงค์ในพื้นที่อำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงราย
เป็นอีกหนึ่งคนที่ถูกจับตัวเป็นตัวประกันตอนนี้
ทั้งพ่อแม่ลูกแล้วก็เมียทุกข์ใจอย่างมากนะครับ
โดยเฉพาะหัวอกคนเป็นแม่
อุ้มท้องลูกมาดูแลฟูมฟักลูกมารักและผูกพันมากกับลูก
แล้วลูกอายุ ยี่สิบหก ปีเองเป็นเสาหลักของบ้านครับ
รูปของลูกชายตอนที่ยังแต่งชุดกลุ่มชาติภัณฑ์แบบนี้ฮะ
คือทุกวันนี้สิ่งที่ครอบครัวทำได้ก็คือ
เฝ้าวอนขอให้ลูกชายรอดกลับมาอย่างปลอดภัย
ดูรูปลูกทีไรก็คิดถึงนอนก็น้ำตาไหล
คอยจุดทูปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหว้ฟ้าดิน

แม่บอกว่าลูกติดต่อมาครั้งสุด
ท้ายเมื่อเจ็ดตุลาคมตอนบ่ายสองโมงสี่สิบสองนาทีครับ
ลูกโทรมาบอกว่าแม่มันเกิดเหตุยิงกันดังสนั่นไปหมดเลย
แล้วลูกก็ไปหลบอยู่ในหลุมหลบภัยเพียงคนเดียว

ที่มีเสียงระเบิดและการสู้รบกันเกิดขึ้น
ต่อมาครับนายวาโยยมา
แรงงานที่ไปทำงานด้วยกันที่อิสราเอลเนี่ย
โทรมาบอกหลังจากเสียงการสู้รบกัน
เริ่มเบาลงเริ่มเงียบลง
นี่คือนายวาโยคนที่โทรมาบอกนะฮะ

บอกว่าแม่ลูกของแม่นิติกรหรือว่า
คนที่แม่รอเจอรอคุยอยู่นะ

เพราะว่ากลุ่มฮามาสมาจับคนไทยและชาวบ้านไป สิบเอ็ด คน

แล้วตอนนี้ก็ยังไม่รู้ชะตากรรมเลย
ติดต่อมาได้แต่ได้ยินว่า เขา

เขาจากสาวคนได้ลูกเรากับสองคนนี้ไป

เป็นยังไงเขาจะไปยังไงก็ไม่รู้นะ
เขาจากไปแล้วไม่รู้ว่าเป็นยังไงไม่ได้อย่าตายไปก็ตายไม่ได้ แต่หาลูกก็หาไม่เจอ ไม่หัวลุกมากนะตอนนี้แม่กับ
ขอให้ลูกแม่กลับมาอย่างปลอดภัยโดยเร็วนะครับ
นอกจากนี้ทีมข่าวของเราเดินทางไปที่จังหวัดหนองบัวลำพูครับ
หลังรู้ว่ามีแรงงานไทยชาวหนองบัวลำพูถูกจับเป็นตัวประกันอีกหนึ่งราย
คือนายสนทยาอัครศรีครับหรือว่ามอส มอสนี่อายุ สามสิบ ปีนะฮะ

แม่ของในมอสบอกว่าหลังจากวันที่เกิดเหตุเนี่ยไม่สามารถติดต่อกับลูกชายได้
จนกระทั่งนายสารวุฒิซึ่งเป็นเพื่อนของลูกชายเป็นคนหนองบัวลำพูด้วยกัน
แล้วไปทำงานอยู่ที่เดียวกันส่งคลิปมาให้ดูบอกว่าลูกแม่เป็นหนึ่งในห้าคน
ที่โดนจับตัวไปใส่รถพ่วงลากจูงด้วยรถไถ แม่ก็ได้แต่วิงวอนเฝ้ารอฮะ
อยากให้ทางเจ้าหน้าที่ภาครัฐช่วยเหลือให้ลูกแม่เนี่ยกลับมาอย่างปลอดภัย นี่นะฮะ
คลิปตอนที่อยู่ท้ายรถอะ และคลิปเดียวกันที่คุณผู้ชมได้เห็นไปเมื่อกี้นี้เนี่ยนะฮะ
ยังมีคนไทยอีกหนึ่งคนที่เพิ่งปรากฏชื่อว่าโดนจับไป
นายภัยบูลรัตนินครับอายุสี่สิบสองปี
ครับ ภรรยานายไพบูลย์บอกว่าได้คุยกับสามีครั้งสุดท้ายเนี่ยเมื่อ หก ตุลาคม หนึ่งวัน
ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์สู้รบกันครับ แล้วก็ติดต่อไม่ได้อีกเลย จนกระทั่งวัน
นี้เพื่อนของสามีที่อิสราเอลส่งคลิปมาแล้วบอกว่า ภัยบูลเขาโดนจับไปด้วย

ประมาณกี่โมงคุยกัน ประมาณสี่ทุ่มคุยกัน ประมาณสี่ทุ่มจ้ะ จ้ะ
แล้วตอนนั้นมีอะไรเป็นสังเกตไหมไม่มีเลย คุยกันสี่ทุ่มแล้วก็เลิกกันประมาณ
ประมาณห้าทุ่มจ้ะ จ้ะ ประมาณห้าทุ่มเลิกกัน
หลังจากนั้นก็คือไม่ไม่สามารถติดต่อได้อีกเลย

ก็ได้แต่หวังค่ะ
ได้แต่หวังทุกครอบครัวตอนนี้ก็คือยังหวังอยู่ว่า
คนที่รักจะปลอดภัยจะได้รับการปล่อยตัวโดยเร็ว

ในคลิปเดียวกันที่เมื่อกี้นี้ทั้งมิ้นท์คุณผู้ชมและผมได้เห็นพร้อมกันเนี่ยนะฮะ

จะมีชื่อนายสนทยาจะมีชื่อนายภัยบูล
และมีอีกหนึ่งชื่อครับ

นางสาวณฐาวรีคนด้านซ้ายที่นอนขดอยู่ริมผนังตรงจุดนั้นเนี่ยนะฮะ

พื้นเพเป็นคนขอนแก่นที่เราเล่าว่าทางครอบครัวก็ติดต่อไม่ได้
ตั้งแต่ช่วงแรกเลยที่เกิดเหตุการณ์สู้รบ

ถูกกลุ่มฮามาสจับตัวไปด้วยพร้อมกับนายบุญถม

ตัวของภรรยาก็คือนางสาวณฐาวรีเป็นคนขอนแก่น
ครอบครัวนางสาวณฐาวรีบอกว่าได้เห็นคลิปนี้ตั้งแต่ช่วงที่เกิดเหตุ
เพื่อนสนิทของลูกเขยก็คือนายบุญถมเนี่ย
เพื่อนเขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุทั้งคู่ชวนกันไปทำงานพิเศษในวันหยุด
เพราะตอนที่เกิดเรื่องวันนั้นเป็นวันหยุดที่อิสราเอล
และทั้งคู่ชวนกันไปทำงานในวันหยุด
คือบางส่วนเนี่ยวันนั้นบางคนก็ออกไปเที่ยวพักผ่อนนอนพักบ้างตื่นสายบ้าง
บางคนก็ออกไปใช้ชีวิตเพราะวันหยุดทั้งที
แล้วก็ไม่คาดคิดว่าจะเจอเหตุการณ์แบบนี้
คู่นี้ชวนกันไปทำงานพิเศษวันหยุดแล้วขี่จักรยานซ้อนท้ายกันออกไป
ไปเจอกับกลุ่มฮามาสครับ มาปล้นเอาทั้งรถจับคนไปเป็นตัวประกันอีกด้วย
โอ้โห ประโยคนี้มิ้นคุณผู้ชม
เพื่อนแรงงานชาวไทยให้ข้อมูลเบื้องต้นบอกว่า
นายบุญถม ถูกยิงเสียชีวิตแล้วครับ
แต่อันนี้เป็นข้อมูลจากทางเพื่อนแรงงานชาวไทยนะ
เดี๋ยวอย่างไรก็ตามรอการตรวจสอบ
แล้วรอทางการชี้แจงหรือยืนยันอีกครั้งนะฮะ
เป็นกำลังใจให้และขอให้ทุกครอบครัวยังคงมีความหวังค่ะ
ขอให้คนที่ถูกจับไปได้รับการปล่อยตัวโดยเร็วและปลอดภัยฮะ
คลิปเมื่อสักครู่นี้นะคะผู้หญิงค่ะคุณณฐาวรีค่ะชื่อเล่นชื่อโยนะคะ
ซึ่งครอบครัวและคุณแม่ก็ได้รับคลิปนี้เหมือนกัน
ตอนแรกแม่บอกแม่ไม่กล้าดูกลัวใจว่าจะเป็นลูกสาว
หรือต่อให้บอกว่าเป็นลูกสาวแม่ก็ไม่อยากเห็นเพราะทำใจไม่ได้ ครับ
แต่สุดท้ายแม่ก็ต้องดูนะคะ และนี่คือปฏิกิริยาคุณแม่ค่ะ หลานค่ะหลานหลานกับลูกชายค่ะส่งมาให้เบิ่งแต่ว่าเขาก็บ่ฮู้ว่ามีพี่สาวเขาดอกเขาส่งเขามาว่า
แม่แล้วเบิ่งดูเขาเจ้าว่าเขาเหยียบเขายำเขาก็บ่ได้ฮู้ว่าเป็นเอี้ยเขาดอก แต่ว่าแม่บ่กดเข้าไปเบิ่งดูแล้วล่ะเขาบอกว่าแม่ เป็นตะเล็ดโตนพวกนี้เนาะเจ้าว่าเขาเหยียบเขายำมันวาจั่งซี้ แม่คือร้องไห้แบบน้ำตานี่ไม่แห้งไปจากตาเลยอะค่ะ
คือคุณแม่บอกว่าลูกสาวก็คือโยเนี่ยโยอายุสามสิบห้านะคะ
ไปทำงานที่อิสราเอลกับสามีก็คือคุณบุญถมใช่ไหม

แล้วก็โดนจับตัวไปในวันที่เจ็ดตุลาคมตั้งแต่วันเริ่มเรื่องเลยนั่นแหละ

คือคุณแม่เล่านะคะว่า

ตั้งแต่วันที่เจ็ดตุลาคมจนถึงวันนี้ไม่มีใครติดต่อคุณโยได้เลย

ก็มีญาติส่งคลิปตัวประกันคลิปเมื่อสักครู่นี้มาให้ดู
แม่บอกแม่ยังไม่กล้าดูเพราะไม่อยากเห็น
จนกระทั่งคืนเมื่อคืนนี้ค่ะสี่ทุ่มสี่สิบสี่นาที
อาร์ตที่เป็นแรงงานไทยในอิสราเอลเหมือนกันแล้วก็เป็นเพื่อนสนิทกับนายบุญถมอะค่ะ
แฟนของลูกสาวส่งคลิปนี้มาให้บอกว่า
แม่เสื้อสีขาวที่นอนขดอยู่ท้ายกระบะอะ นั่นน่ะโย
อย่างที่คิงเล่าอะค่ะเขาออกไปรับจ๊อปกันวันหยุดสองคน

คือปั่นจักรยานออกไปแล้วไปเจอกลุ่มฮามาสกลางทาง
ดักปล้นเอารถแล้วก็โดนจับไปเป็นตัวประกันด้วยค่ะ
แล้วก็แม่ก็บอกเหมือนกันว่าตอนนี้ไม่รู้ว่ามีใครแจ้งญาติของนายบุญถมหรือยัง

คือทางฝั่งอาร์ตเองก็บอกว่ายังไม่กล้ายืนยันว่าบุญถมเสียชีวิตแล้วจริงไหม
แต่เบื้องต้นได้ยินข่าวมาแบบนั้น

ทำได้แค่อะไรรู้ไหมคะ ยังไงฮะ

ขอให้ปลอดภัยขอให้บุญช่วยรักษาอะไรอย่างนี้นะ
บนบานศาลบนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกที่ให้คุ้มครองน้องโย

บอกให้ปลอดภัยกลับมาหาแม่กลับมาหาลูกที่บ้าน

โยจะครบสัญญาการทำงานและจะได้กลับบ้านอยู่แล้วอะค่ะ

คบหากับโยเนี่ยเป็นแฟนกันทำงานด้วยกัน
ก็คุยกันว่าจะกลับบ้านพร้อมกัน

แม่บอกแม่ขอให้ปลอดภัยทั้งคู่
เพราะว่าถึงแม้จะมีรายงาน

เพราะงั้นแม่ขอเชื่อปฏิหารก่อนดีกว่า

คุณแม่นะคะก็โทรศัพท์พูดคุยกับอาร์ต
คือคนที่ส่งคลิปนี้มาให้แม่แล้วบอกว่าคนที่นอนเสื้อสีขาวอยู่ท้ายกระบะนั่นคือโย
อาร์ตก็บอกว่าตอนนี้กำลังทำงานอยู่แต่ก็เล่าสั้น
คุณอาร์ตเนี่ยชื่อจริงคือคุณพิชัยศรีเหลืองนะคะอายุสามสิบแปดปีเป็นชาวอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นเหมือนกัน
ก็ทำงานด้านการเกษตรอยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุรุนแรง
แต่นายจ้างเนี่ยพาย้ายออกจากพื้นที่ไปทำงานที่ใหม่ในพื้นที่ภาคเหนือแล้ว
ก็ไม่ได้มีเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้นปลอดภัยดี
นี่ค่ะคุณพิชัยสีเหลืองทางขวามือนี่คือในอาร์ตอะนะคะ
เขาก็บอกว่านายจ้างกับเจ้าหน้าที่ดูแลคุ้มครองเขาดี

แต่ถ้ามันมีความรุนแรงและมีผลกระทบก็คงจะลงชื่อขอกลับไทยทันทีเลย
ครับผม รายชื่อแรงงานไทยที่เสียชีวิตในอิสราเอล
ข้อมูลที่เรากำลังจะเล่าให้คุณผู้ชมฟังนี้
เป็นข้อมูลจากทางญาติและครอบครัวที่ยืนยันกับทางไทยรัฐทีวี
ว่าคนที่เขารักนั้นเสียชีวิตแล้ว อันนี้เป็นข้อมูลณวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้า
นะครับจะมี สิบห้า รายชื่อ คือทางการวันนี้กระทรวงการต่างประเทศ
บอกว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยตัวเลขขยับขึ้นมาเป็น ยี่สิบเอ็ด คน
แต่ในจำนวนนี้เนี่ยมีสิบห้ารายชื่อที่ทางครอบครัวยืนยัน
กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีแล้ว นายสมควรพันสะอาดชาวจังหวัดนครพนม นายไกรสอนอรันทิตชาวจังหวัดอุดรธานี นายดัวแซ่ย่างชาวจังหวัดเชียงราย นายนันทวัฒน์ปิ่นใจชาวจังหวัดสกลนคร นายธวัชชัยแซ่เท้า ชาวจังหวัดน่านครับ นายจักรพงศ์จันทรเสนาชาวจังหวัดอุดร
กุลนายธีรพงศ์กลางสุวรรณ เป็นคนอุดรธานีเหมือนกันนะครับ ส่วนอีกสองคนครับ ค่ะ
เป็นคนขอนแก่นคือนายอภิชาติกุศรำนายพงเทพกุศรำครับ
นี่นะฮะ ที่คุณพ่อบอกว่าต้องสูญเสียลูกทั้งสองคน เป็นพี่น้องกันนะคะคู่นี้
ค่ะ อีกหนึ่งคนที่เป็นคนขอนแก่นก็คือนายพิชิตนาจันทร์ครับ
นายศักดิ์สิทธิ์โคตรมีเป็นชาวอุดรธานี นายพงพัฒน์สุชาติ ชาวจังหวัดศรีสะเกษ
นายศักดิ์สิทธิ์จำปาสิมชาวอุดรธานี และนายวิชัยกาลปัด ชาวอุบลราชธานี
ได้รับแจ้งว่าเสียชีวิตแล้ว ท่ามกลางกระแสสงครามนะคะ แน่นอนแหละว่าครอบครัวของคนที่รู้ตัวว่า
ถูกจับไปเป็นตัวประกันเนี่ยคือบนบานสารกล่าวพยายาม หวังทุกอย่างแหละว่า
ฮามาสจะเข้าใจว่าคนไทยแค่ไปทำงานไม่ได้เกี่ยวข้องอะไร

และหวังว่าจะปล่อยตัวประกันอย่างปลอดภัย ครับ